มันไม่จบอย่างที่เราเคยได้ยิน

ไม่ใช่ครับสู้ยิบตาทั้งแทงทั้งกัดนิ้วเขา

ทีมกู้ชีพนะครับรีบไปตรวจสอบผู้ชายได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
หมดสติอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตะบนมาบยางพร
พบนายสุริยาอายุยี่สิบแปดปีนะครับมีรอยถูกแทงนะครับ
โดยเหล็กขูดชาร์ปเข้าหน้าอกด้านซ้ายบริเวณหัวใจนะครับ
นิ่งไปแล้วกู้ภัยก็ประถมพยาบาลนะครับ
ปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลฮะเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นอกจากนี้ยังพบนายนัทพงศ์นั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ในสภาพปากและใบหน้ามีคราบเลือด
แล้วก็สารภาพว่าผมแทงสุริยาเองครับผมป้องกันตัวนะครับ
อีกฝ่ายเนี่ยห้าลุมหนึ่งห้าลุมผมผมก็เลยฮึดสู้
นายนัทพงศ์ให้การต่อบอกว่า ผมมีปัญหากับหนึ่งในห้าคนนั้นจริงแหละนะ
คือชอบพูดให้ร้ายจนมีเรื่องหมางใจกัน
กระทั่งก่อนเกิดเหตุคู่กรณีพาพวกกับรุ่นน้องมาถึงบ้านหน้าบ้านเลยนะพี่
มาถึงหน้าบ้านผมเลยเขาก็เลยคว้าเหล็กขูดชาร์ปออกไปขู่
แต่อีกฝ่ายรุมไงรุมแล้วพยายามจะแย่งเหล็กจากมือผมนะครับ
เอามาแทงผมผมก็เลยกัดนิ้วมันไป
กัดนิ้วมาไปคนหนึ่งนะครับแล้วก็คว้าเหล็กขูดชับแทงสวนไป
โดยไม่ได้มองผมแทงป้องกันตัวนะพี่
สำหรับผู้ตายกับคนเจ็บไม่ใช่คู่กรณีผมนะ
คู่กรณีผมเนี่ยมันเห็นท่าไม่ดีมันหนีไปก่อนเลยครับ
มันมารุมผมปั๊บผมล้มอะผมดึงอาวุธออกมาผมต้องกันป้องกันตัวใช่ไหมพี่ ผมทำกับข้าวอยู่เขาบอกว่า
หาหมอถูกไหมไปทำแผลถูกไหมนะครับแม่

ตัวนายนัทพงศ์เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็กลุ่มคู่กรณี
ฝ่ายสืบสวนจะลงพื้นที่ไปติดตามตัวมาสอบปากคำให้ครบต่อไป